ก็จะมีสิงสารสัตว์สารพัดชนิดเข้าไปหลบซ่อนตามบ้านเรือนประชาชน
ถ้าว่าเป็นสัตว์เล็กเนี่ยก็อาจจะอุ่นใจหน่อย
แต่คราวนี้มีตัวตัวหนึ่ง
ไปหลบซ่อนอยู่ในโรงจอดรถที่สหรัฐ
ทำเอาคนตกใจกันเหลือเกินครับไปดูกันครับ

คือมีแรงสะบัดค่อนข้างจะเหวี่ยงแรงด้วยนะครับ
นี่ครับเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่สหรัฐ
พยายามใช้บ่วงเชือกคล้องคอเพื่อจับเจ้าอลิเกเตอร์
ขนาดก็ประมาณเกือบจะสามเมตรนะครับความยาว
ตัวใหญ่มากน้ำหนักอีกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัม
ประมาณคุณรัชพรสักสองคนรวมกันได้

ตัวหนึ่งเจ้าอาลิเกเตอร์ตัวนี้
ไปแอบอยู่ในโรงจอดรถของบ้านหลังหนึ่งในเมืองฟูเชียครับ
ที่เท็กซัสของสหรัฐอเมริกา
เมื่อช่วงค่ำพฤหัสบดีที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่น

คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าอลิเกเตอร์ตัวนี้เนี่ยพยายามสะบัดครับ
แล้วก็ดิ้นขัดขืนไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปใกล้
ข้าวของต่างพังล้มลงมาด้วย
โดยนายดักเดลเมอร์ครับเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยเล่าว่า
เขาไปพบเจ้าอลิเกเตอร์ตัวนี้
ขณะที่กำลังจะเปิดประตูเข้าไปที่โรงจอดรถ
จะไปเอารถแต่ว่าดันเจอ alligator ครับ

รีบโทรศัพท์แจ้งเหตุไปยังสายด่วน เก้าหนึ่งหนึ่ง ทันที
โชคดีนะครับที่อลิเกเตอร์ตัวนี้ไม่หิว
ฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าตัวเขาเองอาจจะตกเป็นเหยื่อของมันก็ได้
เจ้าหน้าที่นั้นเปิดเผยเหมือนกันนะครับบอกว่า
แม้ว่าในเมืองฟูเชียเนี่ยมักจะมีการแจ้งเหตุอลิเกเตอร์เป็นประจำ
แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าไม่ปกติ
เพราะอลิเกเตอร์ตัวนี้ขนาดใหญ่มากนะครับ
และพฤติกรรมเมื่อสักครู่นี้ก็คืออย่างที่เห็นครับสะบัดแรง
ค่อนข้างจะดุร้ายและก้าวร้าวอย่างมากด้วย
ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อประชาชนในเมืองฟูเชียได้นะครับ
ต้องบอกว่าตัวใหญ่ใหญ่มากจริงเมื่อสักครู่เห็นแล้วก็นึกว่า
อาจจะเป็นลูกหลานหลงมาหรือเปล่า

แล้วดูดิแรงเขาเยอะมากนะคุณเยอะแบบ
นี่คนเดียวเอาอยู่ถือว่าเก่งมากเลยนะ
เห็นแบบนี้แล้วในบ้านเราก็ต้องระวังเหมือนกัน

สัตว์มีพิษบางทีแล้วจะใส่รองเท้าหรือว่าจะทำอะไรก็ตาม
แต่ตรวจให้ดีก่อนเคาะอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ